มามาอยากเห็นตอนนี้มีความเคลื่อนไหวเปลี่ยนแปลงทุกวันเลยค่ะ
คราวนี้ก็เป็นเรื่องของการแต่งกายอีกแหละ
ยังไงคะพักไหนคะพักไหนคิดว่าพักไหนโดนดราม่าเนี่ย

คือมันมีภาพที่หลุดออกมานะคะว่าเป็นสอสอท่านหนึ่ง ใส่กางเกงขา สั้นเข้าประชุมสภานุ่งกางเกง ใช่ไหม
เนี่ยค่ะภาพนี้ภาพนี้ที่ออกมาคนวิภาควิจารณ์กันยับเยินเลยค่ะว่า
โอ้โห ไม่ให้เกียรติสภาเลยนี่มันคือที่แบบศักดิ์สิทธิ์นะ
คุณใส่ขาสั้นเข้ามาได้ยังไงในเอกสารก็ระบุแล้วว่าคุณต้องแต่งกายให้สุภาพ

ลองฟังคำชี้แจงกันหน่อยนะครับเพราะว่าบุคคลในภาพเนี่ย
ก็คือนายจุลพันธ์โนนศรีชัยค่ะ
เป็นสสปาร์ตี้ลิสต์หรือว่าสอสอบัญชีรายชื่อของพักอนาคตใหม่
บุคคลที่ถูกวิภาควิจารณ์อย่างกว้างขวางเลยล่ะค่ะ
เขาออกมาชี้แจงนะคะว่าเขาขออนุญาตประธานสภาแล้ว
เขาขอแล้วว่าเขาขอใส่ขาสั้นและนี่แหละค่ะคือสาเหตุที่เขาขอใส่ขาสั้น
ตัวเขาเป็นผู้พิการขาข้างซ้ายเพราะว่าประสบอุบัติเหตุรถบิ๊กไบท์
เมื่อไม่กี่ปีที่ผ่านมาค่ะซึ่ง ถ้าเข้าสภาแล้วใส่กางเกงขายาวเนี่ย
มันจะทำให้เหงื่อมันออกคือมันจะอบอะค่ะนึกออกไหม
เพราะว่าเขาใส่ขาเทียมใช่ไหมคะพอใส่กางเกงขายาว
แล้วนั่งในสภานานแหมเราก็รู้ประชุมสภา ทั้งวันนะคะ ใช่ค่ะ
ถ้ามันนานมากเนี่ยเหงื่อมันจะออกแล้วมันจะทำให้คันบริเวณต้นขาเทียมอย่างมาก
จนบางครั้งมันถึงกับเป็นแผลเขาเนี่ยไปศึกษากฎหมายรัฐธรรมนูญมาตรา ยี่สิบเจ็ด เลยนะคะบอกว่า
รัฐธรรมนูญมาตรานี้ให้สิทธิ์และเสียงคนพิการคนหลากหลายทางเพศ
รวมถึงชาติภัณฑ์ที่มีอุปสรรคทางด้านนี้
สามารถมีสิทธิ์มีเสียงเท่ากับคนทั่วไป
เขาก็เลยตัดสินใจทำหนังสือขออนุญาตไปถึงนายชวนหลีกภัย
ประธานสภาผู้แทนราษฎร และคุณชวนก็อนุญาตให้เขาสวมกางเกงขาสั้นได้ค่ะ
ผมพิการเนี่ยแล้วผมจะใส่ขาสั้นตลอดเวลา
เพราะหนึ่งเนี่ยเวลาเวลาผมใส่ขายาวนะฮะ
ผมอยู่ในนานๆเนี่ย ไอ้ข้างในเนี่ยมันจะคันมาก
ผมต้องต้องต้องถกขาสั้นขึ้นมาเพื่อถอดถอดออกบางครั้งนะครับ
ทำจดหมาย ถึงท่านประธาน
ตั้งแต่ท่านประธานชวนยังไม่ได้เข้ามานะครับ

แล้วก็จนรอจนท่านประธานชวนเข้ามารับตำแหน่งเต็มตัว
ท่านประธานชัวร์เขาก็อนุมัติให้ผม นะครับ
โดยโดยอนุโลมให้ผมใส่ขาสั้นได้

นี่แหละค่ะก็เป็นว่าเป็นการชี้แจงนะคะว่า
มีการศึกษารัฐธรรมนูลมาแล้ว
และขออนุญาตประธานสภาอย่างถูกต้องแล้ว